แล้วก็ช่วงนี้นะฮะอาจารย์ไพรวัลย์แสงสุนทรล่ามภาษามือของเราก็ทำหน้าที่หน้าจอไปพร้อมๆกับการนำเสนอข่าวสารไปด้วยนะครับ
ที่บอกว่าการตามคดีนี้กันต่อก็คือคดีที่มีผู้ชายคนหนึ่งนะครับ
อุ้มพยาบาลสาวที่บุรีรำไปกักขังหน่วงเหนียวอยู่ในรีสอร์ทค่ะ
โดยตัวผู้ชายก็อ้างว่าฝ่ายสาวเป็นแฟนคบหาดูใจกันมาแล้วก็จะแต่งงานกันแล้ว
แต่ฝ่ายสาวก็บอกว่าก็คบหาดูใจเหมือนกันแต่ว่าไม่นานนี้นะครับ
แล้วก็ฝ่ายชายชอบทำร้ายร่างกาย
แล้วก็ก่อนที่จะมีการไปพบตัวพยาบาลสาวตำรวจไปตามตัวได้
เพราะว่าพยาบาลสาวส่งไลน์แชทบอกเพื่อนบอกว่าเธออาจจะตายได้ตลอดเวลา
เพราะโดนทุบตีโดนทำร้ายเลยนะฮะตำรวจก็เลยบุกไปช่วยตัวพยาบาลสาวคนนี้
ที่รีสอร์ทในบุรีรำเนี่ยนะครับ
และหลังจากนั้นตำรวจชุดสืบสวนภูทรจังหวัดบุรีรำก็นำตัวฝ่ายชาย
ก็คือนายสมพงศ์สำรานกายอายุสามสิบสามปี
ซึ่งมีภูมิลำเนาอยู่หมู่ สิบเจ็ด ตำบลสูงเนิน

อ้างตัวว่าเป็นแฟนนุ่มของนางสาวเอ
พยาบาลวิชาชีพวัย สามสิบสอง ปีโรงพยาบาลบุรีรำ

แล้วก็ทำร้ายร่างกายพยาบาลสาว
โดยกักขังไว้ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนรวม สาม วันนะครับ
ซึ่งพี่สาวของพยาบาลสาวก็รู้ว่าน้องสาว
หายจากบ้านพักของบ้านพักพยาบาลที่โรงพยาบาลบุรีรำไป
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม แล้วก็ติดต่อน้องไม่ได้
ตอนแรกนัดกันว่าน้องจะกลับบ้านเกิดที่ต่างจังหวัดแต่ก็ไม่กลับมา
พี่สาวก็เลยเป็นห่วงก็เลยเข้าแจ้งความต่อตำรวจ
ตำรวจก็ไปตามพยาบาลสาวเจอที่รีสอร์ทแห่งนั้น
ตำรวจตามไปเจอแล้วก็พยาบาลสาวให้ปากคำกับตำรวจ
โดยยืนยันจะดำเนินคดีฝ่ายชายให้ถึงที่สุด
เนื่องจากเกรงว่าจะได้รับอันตราย
เพราะนายสมพงศ์มักจะมีอาการคลุ้มคลั่งอยู่บ่อยครั้ง

แล้วก็โดยเฉพาะในช่วงที่พาพยาบาลสาวเนี่ย
กักขังหน่วงเหนียวไว้ที่รีสอร์ทนะครับ
หลังการสอบสวนนายสมพงษ์ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาครับ
แล้วก็จะขอไปให้การในชั้นศาล
โดยอ้างว่ายังเป็นแฟนกันอยู่
ไม่ได้ตั้งใจนำไปกักขังเพื่อทำร้ายร่างกายแต่อย่างใดนะครับ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราเดินทางไปที่บ้านของนายสมพงศ์ครับ
ไปพบกับพี่ชายของนายสมพงศ์
ซึ่งก็เล่าให้ฟังบอกว่าน้องชายทำงานเป็นประธานกรรมการบริษัทเกี่ยวกับโซราเซล
ลงทุนทั้งในและก็ต่างประเทศ
เรื่องที่เกิดขึ้นก็คาดว่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิด
ของฝ่ายหญิงแล้วก็ญาติฝ่ายหญิงนะครับ
นี่ค่ะพี่ชายนี่นอนให้สัมภาษณ์แบบชิวเลยนะคะ
สบายนะฮะแล้วก็บอกว่าน้องชายทำงานดีมีการมีงานทำ

ติดต่อประสานกับต่างประเทศด้วยซ้ำ
แล้วก็การที่ถูกกล่าวหาว่าน้องชายชอบแต่งเหมือนชุดในเครื่องแบบ
ไปถ่ายรูปกับคนในเครื่องแบบแล้วก็ไปหลอกเงินสาวเนี่ย

ทางญาติของฝ่ายหญิงฝ่ายพยาบาลน่าจะเอาเรื่องนี้
ไปเกี่ยวข้องผัวพันกันไปหมดปะปนกันไปหมดนะฮะ

แต่ข้อมูลมันก็แย้งกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกเหมือนกันนะคุณ
ใช่ครับเพราะว่าทีมข่าวก็ไปคุยกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็คงจะน่าจะรู้เกี่ยวกับลูกบ้าน

แต่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกว่าไม่ค่อยเคยเห็นนายสมพงศ์นะครับ

อีกทั้งนายสมพงศ์ยังเคยได้รับการบำบัดยาเสพติด
เคยถูกค้นบ้านเพราะว่าอารวาสยิงปืนเป็นประจำนะครับ
อกจากนี้มักจะให้วัยรุ่นในชุมชนในพื้นที่เนี่ย
เรียกนายสมพงศ์เรียกตัวเขาว่าเสีย
เรียกว่าเสียตะวันหรือผู้กองต้อย
คือบางทีเขาแอบอ้างเป็นร้อยตำรวจเอกฮะ
ด้านของน้าของพยาบาลสาว
หลอกข้าราชการสาวในลักษณะนี้มาแล้วหลายคน

แล้วขอยืมเงินของหญิงสาวไปร่วมลงทุน
เช่นเดียวกับหลานของเธอที่ถูกหลอกในลักษณะแบบนี้
เพราะว่าในเพจต่างที่เขามีการค้นหาประวัติข้อมูลของนายสมพงศ
บอกว่านายสมพงศ์อาจจะไปหลอกครูด้วยซ้ำ
ครูสาวให้มาร่วมลงทุนแบบนี้นะครับ
ส่วนสาเหตุของการอุ้มตัวพยาบาลสาวไปกักขังที่รีสอร์ทเนี่ย
เกิดจากฝ่ายชายพยายามขู่
ให้ฝ่ายหญิงไปเอาเงินจากทางบ้านมาให้ยืมหน่อย
แต่ว่าฝ่ายหญิงเนี่ยไม่ทำให้ ไม่ไปขอยืมเงินจากญาติให้
ทำให้ฝ่ายชายไม่พอใจแล้วก็ทางน้าสาวของพยาบาล
ก็บอกว่าอยากจะให้ผู้ที่อาจจะเคยโดนหลอกเข้ามาแจ้งความเพิ่ม
เพื่อจะเอาผิดกับผู้ชายคนนี้นะครับ
จากการสืบประวัติของนายสมพงศ์แล้วก็ในเพจดังต่าง
เขาก็มีการพูดถึงเรื่องนี้บอกว่าไปพูดคุยกับญาตินายสมพงศ์บางคน
ญาติบอกว่านายสมพงศ์เคยรักษาอาการจิตเวท
มีประวัติเรื่องของอาการทางจิตนะครับ
แล้วก็จะไปรับยาที่โรงพยาบาลกระสังเป็นประจำนะครับ
ค่ะ อาการของคนที่ป่วยทางจิตบางทีเราก็ดูไม่ออกจริงนะคะ